เรือเฟอรี่ข้ามฝั่งไปยังเกาะช้าง

เพราะว่าเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นนะคะ
เข้าฉีดสกัดเพลิงกว่า๑ชั่วโมง

ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
จุดเกิดเหตุซึ่งเกิดเพลิงไหม้นี่อยู่บริเวณท่าเทียบเรือบ้านธรรมชาติ

เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสมาคมกู้ภัยสว่างบุญ
ช่วยธรรมสถานจังหวัดตราดรับแจ้งและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ระดมดับเพลิงใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงควบคุมเพลิงไว้ได้สำเร็จนะคะ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีช่างกำลังซ่อมพื้นเรือ
จากนั้นได้ยินเสียงระเบิดขึ้นมาหนึ่งครั้งภายในห้องเครื่องยนต์
ซึ่งตอนแรกก็ไม่ทราบว่าเกิดจากเสียงอะไร
ก่อนที่จะเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมา
แล้วก็มีกลุ่มควันออกมาจากใต้ท้องเรือค่ะ
ซึ่งจะต้องรอเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง

โดยเหตุครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
สำหรับเรือเฟอรี่ลำนี้
เป็นเรือที่แล่นเป็นเที่ยวสุดท้ายของเมื่อวานนี้

โดยจะนำนักท่องเที่ยวจากฝั่งเกาะช้าง

ก่อนที่จะไปจอดซ่อมและเกิดเหตุดังกล่าวค่ะ